ดูเขาเพาะถั่วเขียวแล้วได้ถั่วงอกปลูกที่บ้านแต่ได้ถั่วงอกเป็นคอนโด
เอ้าทำยังไงสร้างรายได้ได้ดีด้วยนะ

งงเอาดีน้องใบตองสรุปปลูกอะไรแล้วได้อะไร
เพราะถั่วเขียวแต่ได้ถั่วงอกปลูกที่บ้านแต่เป็นถั่วงอกคอนโด

มาที่นี่เลยตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีไปพบกับคุณอ๊อฟนะคะ
คุณสไลฉัดวิริยพาณิชย์เจ้าของบ้านกำลังเพาะเม็ดถั่วงอก

ภายในบ้านโดยใช้เนื้อที่ในบ้านประมาณสองไร่
คุณอ๊อฟบอกว่าเคยเป็นพนักงานขายผ้าและลาออกจากงานค่ะ

ก็เลยศึกษาในเรื่องของการเพาะถั่วงอกขายนี่แหละ
เพราะว่าเป็นอาชีพที่ทำง่ายแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยด้วย

แล้วก็ใช้พื้นที่ตรงโรงจอดรถในบ้าน
ทำเรือนเพาะปลูกถั่วงอก

แล้วก็กันแสงแดดในตอนเช้าได้ด้วย

แบบนี้นะคะสำหรับวิธีทำเริ่มจากติดต่อซื้อเม็ดถั่วก่อนนะคะ
จากนั้นก็นำเม็ดถั่วมาล้างให้สะอาด
แล้วก็เอาไปแช่ไว้ประมาณสักแปดชั่วโมง

นำขึ้นมาผึ่งเอาไว้ในตะกร้าอีกแปดชั่วโมง
พอครบกำหนดรากมันจะเริ่มแทงงอกออกมา

แล้วต่อมาก็เอามาชั่งก่อนแล้วเทลงในรังที่เตรียมเอาไว้
เขาจะเจาะพื้นรังเป็นรูเพื่อทำการระบายน้ำและ
วางเป็นชั้นเลยเรียกว่าเป็นการเพาะแบบคอนโด
ในบ้านแต่เพาะถั่วงอกออกมาแล้วเป็นถั่วงอกคอนโด
จะมีท่อน้ำอยู่ด้านบนคอยให้น้ำเป็นระยะสองชั่วโมงทีนึง
ใช้เวลาสี่วันพร้อมเก็บผลผลิตออกมาแล้วก็ล้างสะอาด
แล้วก็เอามาตากไว้ยี่สิบนาทีใส่ถุงขายเลย เฮ้ยทำเล่นใช้เวลาไม่กี่วันเองนะ
ถูกต้องสี่วัน ไม่ถึงประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์
สัปดาห์หนึ่งเพราะว่าต้องแช่น้ำแปดชั่วโมง
อีกแปดชั่วโมง ผมว่าไม่ถึงอาทิตย์อะ
ประมาณเก็บขายได้แล้วประมาณห้าวันหกวันนะคะนั่นแหละ
ราคาขายถั่วงอกดีกว่าใส่ถุงนะ๑๕กิโลกรัมก็ยี่สิบบาท
ราคาปลีกอยู่ที่ยี่สิบห้าบาท
เฉลี่ยต่อวันเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล
ก็รายได้ต่อเดือน สี่ถึงห้าหมื่น บาท
ใครสนใจอยากศึกษาวิธีการปลูกดิฉันว่าลองดูไหม
เพราะว่าในพื้นที่ที่มันไม่ต้องเยอะมันสามารถปลูกขายได้แล้ว
อย่างที่คุณชนะบอกไม่ถึงสัปดาห์คุณเก็บผลผลิตขายได้

ติดต่อเลยหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างนี้นะจ๊ะ

แบบนี้แล้วดีต่อสุขภาพแล้วก็คือสะอาดสะอ้านด้วย